คุณผู้ชมข่าวนี้ก็ตามต่อจำได้ไหมต่องหมี่เกี้ยวที่เอาอาวุธไปแล้วก็ไปทุบหัวป่าศาสจนตาย
เรื่องเกี่ยวกับเงินกู้คุณผู้ชมคือหลังจากที่จับกลุ่มตัวได้แล้วเนี่ยวันนี้มีความคืบหน้าเข้าไปค้นบ้านต่องนะ
เจอไอ้ท่อนเหล็กเจอท่อนเหล็กอยู่หลังเครื่องซักผ้าด้วย
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เล่าย้อนนิดเดียวพอนะคุณผู้ชมอันนี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ยี่สิบเก้าสิงหา
เมื่อกี้เขาหยิบอาวุธมาแล้วก็ไปทุบปราศาสตร์วัยหกสิบสี่ปีเสียชีวิตในบ้านพักที่ลำปางเลยนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านแต่ว่าตำรวจบุกไปรวบตัวเอาไว้ได้
เขาก็บอกว่าปราศาสตร์เป็นในทุนเงินกู้ไปกู้ยืมเงินประสาทมาหลักแสนแหละ
ก่อนเกิดเหตุประสาทมาทวงหนี้ผมไม่มีให้
ทั้งที่ก่อนหน้านี้คือเขาก็จ่ายหนี้ตรงตลอดนะ
ทีนี้ พอไม่มีให้ขี่มอไซค์ไปหาปราศาสตร์
แล้วจะขอยืมเงินเพิ่มคุยกันยี่สิบกว่านาที
แต่ว่าปราศาสตร์ทวงหนี้เดิมและแถมยังไม่ให้ยืมเพิ่มอีก
ไอ้ท่อนเหล็กที่พกมาในกระเป๋ากางเกง
ปักปักปักกระหน่ำตีจนประสาทแน่นิ่ง
เห็นกระเป๋าของปราศาสตร์วางอยู่บนโต๊ะใช่ไหมหยิบเข้าไป
ข้างในมีเงินสดมีสร้อยด้วยนะ
สร้อยเขาเอาไปขายได้ตังค์มาตั้งสามแสน
ที่เหลือก็ทองที่เหลือก็เก็บเอาไว้ที่บ้าน
ลองฟังหน่อยค่ะในต่องหมี่เกี้ยวหรือว่านายจรรย์ค่ะ

ตอนที่ทำแล้วไปเนี่ยจะได้เปิดให้ไป ตอนที่ไปทำเป็นอะไรเงี้ย

ทุกที่กรรมครับ หลายกรรมอยู่

ชีวิตหนึ่งชีวิตไปแล้วนะคะ

บ้านเขาอยู่ที่ตำบลชมพูอำเภอเมืองที่ลำปางนี่แหละค่ะ

ตอนที่เจ้าหน้าที่บุกเข้าไปที่บ้านเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าเจอเจอเป็นท่อนเหล็กที่ใช้ในการฟาดในการทุบปราสาทเนี่ยอยู่หลังเครื่องซักผ้า
แล้วก็เจอกระเป๋าของป๋าสานมีทรัพย์สินอยู่ด้วยนะ
คือทั้งหมดที่เอามา และอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ ครับ
เอาแอบไว้หลังเครื่องซักผ้าพอเจ้าหน้าที่เห็นเนี่ย
เขาก็ต้องยึดของกลางนั้นแล้วก็คุมตัวในต่องกลับโรงพัก
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมแน่นอนค่ะโดนอยู่แล้ว
แจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะคะ
และอีกประเด็นนึงที่เล่าให้ฟังไปว่าชวนเพื่อนสนิทขี่มอเตอร์ไซค์หนี
ไปเปิดห้องพักที่อำเภอเมืองพยาวคุณผู้ชม
เพื่อนสนิทของในต่องเนี่ยเขาบอกแบบนั้นว่า
วันที่เกิดเหตุนะเขาบอกแบบนี้ว่าในต่องเนี่ยชวนขี่มอเตอร์ไซค์เที่ยวเฉย
ผมไม่รู้ว่าเพื่อนไปก่อเหตุฆ่าคนตายแต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อคำให้การของเพื่อนค่ะ
เดี๋ยวต้องคุมตัวไปทำแผนช่วงบ่ายวันนี้ด้วยนะคะ